My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ ออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับช

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
สัปดาห์ที่สองของปีใหม่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เราสองคนก็ยังคงมอบความสดใสซาบซ่าความสนุกสนานความแซ่บนะคะ
เหล่าบรรดาแม่บ้านประจันบานนะคะ ทุกคนเลยเหมือนเดิม

คู่มือภาษาญี่ปุ่นไง อ่า เหรอ

ก็แขกรับเชิญของเราไง แขกรับเชิญของเราเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นแบบว่า ทำไม
คุณคาโตะไง โอ้โห ก็เป็นญี่ปุ่นไม่ใช่หรอ Stop ก่อน

เขาชื่อคาโตแต่เขาเป็นคนไทย

นี่ไงนะพอเขาไม่ใช่คนญี่ปุ่นก็ช่างเขาเลย
ไม่ต้องเลยเราก็พูดภาษาไทยได้เลยถ้าอย่างนั้น
นี่เห็นหนุ่มคนนี้นะเขาเป็นนักกวีนักเขียนกลอนด้วยนะ

ชอบ ชอบ แต่พอไม่ใช่คนญี่ปุ่นเป็นไง
ย้าย แยกย้าย แยกย้าย ให้โอกาสเขาหน่อยในช่วงผู้ชายในฝัน ได้
ได้แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะไปผู้ชายในฝัน
งั้นเราไปช่วงนี้กันเลยดีไหม ดีค่ะ
แม่บ้านติดเลสไปค่ะ

กลับมาวันพุธค่ะมาสวยแซ่บเวอร์วังกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้มีอะไรดีมาแนะนำบ้างคะพี่กาว
แค่ใช้มือนวดนวดนวดนวดนวดนวดนวด นวดนวด อะอะ เคลิ้มแล้วนวดจนเคลิ้มแล้ว นวดขนาดนั้นนวดอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องใช้สำลงสำลีอะไรเลยเหรอโอ้ดีเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบใช้ใช่ไหมเพราะว่าเผื่อเช็ดแรงเกินไปหรือสำลีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะบาดผิวได้ระคายผิวหรือว่าบางคนอาจ ใช่ เลย อ๋อ ระคาย ผิว
จะบอกว่าสิ้นเปลือง ใช่ไหมจะไม่ต้องซื้อสำลีอีกเหรอ เนี่ยอะไรเงี้ยเออ ดีเนาะอย่างงี้เราก็นวดอย่างเดียวเลย แจ้ง ไม่ ต้องอืม ใช่นวดอย่างเดียวค่ะ แล้วก็นวดล้าง cleansing นี่นะ พูดเลยว่านอกจากจะทำให้หน้าเราสะอาดแล้วนะคะ ประโยชน์เนี่ยก็คือบอกว่ายังช่วยทำให้ใบหน้าของเราผ่อนคลาย แล้วก็กระตุ้นการไหล เวียนของโลหิต อ๋ อ
เด้งประโยชน์ของเขาพูดเลยดีไหมล่ะ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยดีกว่านะคะ

นวดล้างหน้าไม่ต้องง้อสำลี
ขอบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยนะมันไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์

อ่านะคะ นุ่มนวลต่อผิวด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายแค่นวดนวดนวดนวดนวด
ทำความสะอาดง่ายดายแม้แต่เครื่องสำอางกันน้ำ

เออเนอะเพราะว่าหน้าเราต้องเก็บไว้ทำแบบว่าไว้เจอผู้ชายในฝันต่อไป

ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมนะคะ
วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องความสะอาดกันนะคะ

เมื่อสิ้นสุดวันเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดผิวหน้าของเราให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ
เพื่อเปิดรับการบำรุงผิว แล้วก็กลับไปแต่งหน้าสวยๆใหม่ในวันรุ่งขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง
โดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยนะคะ คือตัวนี้ค่ะ
ที่จะเช็ดเครื่องสำอางนะคะแล้วก็มาสคาร่ากันน้ำได้อย่างหมดจด

เป็นเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสมของเขาเนี่ยนะคะ

ทำให้อ่อนโยนต่อผิวไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอม

เรียกว่าทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดทีเดียวค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทดสอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ
พิมจะใช้ทั้งรองพื้น
ทาลงที่แขนข้างขวานะคะ

ลงบนหลังมือที่มีเครื่องสำอางอยู่แล้วนะคะ
แล้วใช้นิ้วมือเนี่ยนวดวนเป็นเวลาประมาณ สิบห้า วินาที
แล้วล้างหลังมือของพิมพ์เนี่ยนะคะในน้ำสะอาด
แล้วหลังจากนั้นเราจะมาพิสูจน์กันด้วยการใช้สำลีชุบน้ำบิดหมาดเช็ดดูนะคะ
เพื่อพิสูจน์ว่าหลังจากใช้เจ้าตัวนี้นวดวนเพียงตัวเดียวเนี่ยนะคะ

ให้ดูผลลัพธ์กันก่อนนะคะว่าหลังจากล้างด้วยน้ำแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
จากนั้นนะคะพิมจะใช้สำลีชุบน้ำบิดหมาดนะคะ
เช็ดออกอีกทีนะคะ เผื่อที่จะเก็บสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่บนหลังมือค่ะ
จากที่เห็นตรงนี้นะคะค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
จำนวนมากที่ติดอยู่บนหลังมือเมื่อสักครู่นะคะ
รวมไปถึงมาสคาร่าที่เป็นสูตรกันน้ำเนี่ยออกได้นะคะ
เรียกว่าแทบจะหมดจดทีเดียวนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณแต่งหนักๆ แล้วก็แนะนำว่าอาจจะล้างสัก สอง รอบนะคะ
เพื่อความมั่นใจในความสะอาดค่ะ
โอ้โหใช้ได้เลยนะนี่แค่นี่แค่สิบห้าวินาทีนะ
ยังแบบว่าหลุดได้ขนาดนี้ก็คือถ้าใช้จริงก็คงหลุดออกหมดอะ
ถูกไหมถือว่าสิบห้าวินี่แป๊บเดียวเองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่
เลิศมากเลยนะแล้วก็ง่ายดายด้วยนะคะ
นี่แค่รีวิวไปแค่ตัวเดียวเองนะ

เดี๋ยวกลับมาไหมเดี๋ยวเรามารีวิวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เลย
หน้าตาดี เหมือนเหมือนกันไหมเหมือนเหมือนกันไหม

หรอโอเคช่วงหน้าก็ได้ ค่ะโอเคค่ะ